ช่วงแรกนะครับเรื่องราวในโลกโซเชียลเนี่ย

แต่ถ้าอยากได้หัวใจเราต้องอัพคำว่าเลิฟ

ได้ใจแน่นอนเพราะว่าเรื่องราวในโลกโซเชี

เขาตัดผมให้ตายายที่เขาไม่ค่อยมีเงิน

คนเห็นก็อุ้ยปราบปลื้มชื่นชมกันใหญ่เลยคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวดีนี้ในโลกโซเชียลกันนะคะ

ชาวเน็ตกำลังแห่แชร์เรื่องราวของร้านตัดผมเล็ก

แต่เขาบอกว่านี่ช่างตัดผมไม่ใช่แค่หน้าหล่อยังใจหล่อด้วย

ลักษณะเหมือนคนเร่ร่อนมานั่งรออยู่ข้างร้านนานมากค่ะ
รอจนเขาตัดผมให้ลูกค้าเป็นจนหมดแล้ว
ก็ได้ยินเสียงลุงป้าเขาคุยกัน
ลุงบอกป้าว่าไปสิให้เงินไปยี่สิบบาทแล้วให้เขาตัดผมให้

คือตัดผมอยู่ในยี่สิบบาทมีที่ไหน
นั่นน่ะสิเจ้าของร้านเขาได้ยินเขาก็เลยแบบ
เถียงกันลุงป้ามานี่เดี๋ยวหนูตัดให้
ป้าก็เดินมาตัดผมแล้วก็ยื่นตังค์ให้ยี่สิบบาท
เจ้าของร้านบอกตัดให้ฟรีไม่คิดเงินหรอกลุง

แต่คุณผู้ชมระหว่างที่เจ้าของร้านกำลังตัดให้ป้าเนี่ย
ลุงก็นั่งคุกเข่ากราบขอบคุณเลยนะ

ใช่ คือเจ้าของร้านเองก็แบบโอ้โหเราแบบตั้งใจตัดให้

ก็บอกเจ้าของบอกลุงว่าไม่ต้องลุงไปนั่งรอป้าดีเถอะ
แต่ว่าลุงก็ไม่ยอมลุกนั่งคุกเข่าจนป้าตัดเสร็จ
สุดท้ายลุงก็มอบเครื่องดื่มชูกำลังให้ขวดหนึ่ง

เจ้าของร้านปฏิเสธโอ๊ยลุงหนูดื่มไม่เป็นหนูกินไม่เป็น
แต่ว่าลุงก็ขยันขยอให้ก็ไม่เสียน้ำใจก็รับไปนะคะ
หลังจากวันนั้นคนก็แห่แชร์ความน่ารักนี้ไปทั่วโลกโซเชียลเลย
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้สิคุณผู้ชม
คุณลุงมาที่ร้านอีกรอบหนึ่ง
มาบอกว่าเนี่ยลุงไม่ได้อยากตัดผมนะแต่ลุงรบกวนขอโกนหนวดอย่างเดียวได้ไหม
ทางเจ้าของร้านก็อ้าวได้เลยลุงสบายมากนะคะ
แต่ลุงผมยาวอะก็เห็นแล้วโอ้โหไม่ได้หรอกลุง

เรียกว่าบริการอย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทย
แล้วก็คุณลุงคุณป้าเองก็เหมือนกับว่าไม่ได้อยากจะรบกวนหรอกนะ
คือมีแต่มีเท่านี้แต่ก็อยากตัดผมให้มันสะอาดสะอ้านอะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่ารักในโลกโซเชียลเราเอามา
ให้คุณผู้ชมได้ยิ้มได้เบิกบานกันในยามเช้าช่วงเช้านี้ก่อนเลย
พี่หล่อมากเลยอะสุดยอดปรบมือหน่อยค่ะ

ตัดดีด้วยตั้งใจด้วยอะ นี่ครับ
แม้จะเป็นร้านเล็กนะแต่ว่าใจกว้างมาก
อยู่ที่ชนบุรีนะคุณผู้ชมใครอยากจะไปแบบลองตัดก็ได้เลย

เดี๋ยวผมว่าจะพกเครื่องดื่มชูกำลังไปสักขวดหนึ่งแล้วขอพี่
คุณเอาตังค์ไปจ่ายเขาดีคุณมีอยู่
ใช่คุณมีเยอะด้วยมีเยอะก็ต้องเอื้อเฟื้อก็ต้องแบ่งปัน

นี่ไงปั้นมาแล้ว ตรงนี้แหละ